เอาล่ะ มีดกับหมัดอย่างที่พี่ก๊อฟบอกไปเมื่อสักครู่นี้

แต่ว่าเป็นเหตุการณ์โหดที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชม
อารมณ์ร้อนกันมีการทะเลาะกันแหละบนถนน
คือปาดหน้าขับรถไม่พอใจ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยแลกหมัดไปอีกฝ่ายหนึ่งมีมีดคัตเตอร์ค่ะ

ฟ้าคันหนึ่งเขียว เหลืองคัน หนึ่งคนละ เจ้าว่างั้น

แต่คือพฤติกรรมในการขับรถเนี่ยคงไม่พอใจกันค่ะ
คลิปนี้ถูกถ่ายโดยคุณนัทวัดด่านนะคะ เมื่อช่วงเมื่อวานตอนเช้าบริเวณวงเวียนเล็กตรงข้ามโรงเรียนศึกษานารีค่ะ
โชเฟอร์แท็กซี่สองคันเนี่ยเปิดศึกชกต่อยกัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยมีหมัดเป็นอาวุธ อีกฝ่ายมีดคัตเตอร์ใช้อยู่ในมือ
นะคะ ส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาในรถแท็กซี่เขียวเหลืองเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็เผ่นกระเจิงทันทีค่ะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะจนกระทั่งได้เบอร์นายอนุรัตน์พวงละหงอายุขออภัยค่ะอายุสามสิบห้าปีโชเฟอร์แท็กซี่สีฟ้ามาพูดคุยสอบถามค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายอนุรัตน์ได้ขับรถมาจากสะพานสมเด็จพระปกเกล้าแล้วก็พบกับแท็กซี่คู่กรณีมาจากสะพานพุทธซึ่งพยายามจะเบี่ยงซ้ายเข้าถนนสมเด็จเจ้าพระยา
ด้วยความที่เกือบจะเฉียวชนกันนะคะก็เลยบีบแตรยาวไปหนึ่งครั้ง
เมื่อถึงทางแยกตรงข้ามโรงเรียนศึกษานารี
คู่กรณีก็เลยได้เลี้ยวซ้ายตัวเองจอดชะลอค่ะ
จากนั้นคู่กรณีก็เอาละเปิดกระจกลงมาถาม
บอกว่าอยากไส้แตกหรือไง

ถ้าตอบว่าไม่อยากล่ะ เรื่องจะจบไหม?
นั่นน่ะสิบอกไม่อยากครับแล้วขับหนีไปอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะ
แต่นี่แหละค่ะ มันไม่เป็นอย่างนั้น
เปิดมาแบบโอ้โหใครก็โมโหกันเนาะมีอะไรมีอารมณ์กัน
ซึ่งเกิดเหตุการณ์ในคลิปค่ะ นายอนุรัตน์ก็ถูกคัตเตอร์ด้วย
เฉียวที่คอเป็นแผลยาวแปดเซนติเมตร
ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาช่วยแยกย้ายคู่กรณีทั้งสองเนี่ยออกจากกัน
ต่อมาก็เลยเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบุผารามค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสนบุพารามนะคะ
ก็เปิดเผยว่าคดีนี้อยู่ในขั้นตอนตามกฎหมาย
ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจแพทย์จากทางผู้เสียหายนะคะ
ก่อนออกหมายเรียกโชเฟอร์แท็กซี่คู่กรณีมาสอบปากคำ
เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ

แล้วแท็กซี่คนขับแท็กซี่เขาก็ไปทะเลาะกับคนขับแท็กซี่อีกหนึ่งคัน
คือขับปาดกันอยู่ปาดไปปาดมาแล้วเขาก็ตะโกนว่าตะโกนไปด่าอีกคันนึง
จอดรถแล้วไปต่อยกันบอกว่าพี่ครับผมขอลงก่อนครับ

ระวังกันด้วยเรื่องของอารมณ์นี่อันตรายมากนะครับ